มาดูเหตุการณ์รถเป็นรอยโดยไม่ทราบสาเหตุ
หลังจากเข้าไปกินหมูกระทะ
ผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าก็ไปกินหมูกระทะตามปกติ

พอออกมาปุ๊บเอ้ารถเป็นรอย
ไปขอร้านหมูกระทะดูกล้องวงจรปิด

เนี่ยค่ะเป็นลูกศรสีแดงเดินออกมาจากบ้าน

วนไปวนมาแต่ไม่เห็นลักษณะที่ชัดเจนว่า
กระทำอะไรต่อรถของเขาหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณด้านหน้าร้านหมูกระทะ
ชื่อว่าร้านอีคิวหมูกระทะแถวซอยทุ่งสุกลาค่ะ

รถกระบะของผู้เสียหายจอดฝั่งตรงข้ามเยื้องของร้าน

เจ้าของรถยืนยันไม่ได้ไปจอดขวางประตูนะ
แล้วก็สังเกตแล้วไม่มีป้ายห้ามจอดติดไว้
ขณะที่เจ้าของรถกำลังนั่งกินหมูกระทะอยู่ในร้านค่ะ
มีคุณป้าคนหนึ่งใส่ชุดกระโปรงยาวเหมือนชุดนอน
เดินออกมาจากบ้านค่ะเดินไปที่รถกระบะของเขา
คุณป้าท่านนี้เดินวนไปวนมาอยู่ข้างรถกระบะพักใหญ่
ก่อนที่จะเดินกลับเข้าไปในบ้าน

พอเจ้าของรถกระบะกินหมูกระทะเสร็จกลับมาที่รถ
เอ้าข้างประตูรถมีรอยกรีดเป็นรอยยาวเลย
ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดร้านหมูกระทะ
ได้ภาพนี้มาค่ะบอกว่าจะเอาไปเป็นหลักฐานแจ้งความ
แม้ว่าจะไม่ได้ภาพช่วงที่ป้าลงมือกรีดรถ
แต่คิดว่าน่าจะมีน้ำหนักพอที่ตำรวจจะออก
หมายเรียกคุณป้ามาสอบปากคำได้นะคะ
ส่วนที่นำมาโพสต์ไว้แบบนี้อยากจะให้คุณป้าออกมารับผิดชอบค่าเสียหาย
ถ้านะถ้าคุณป้าเป็นผู้ก่อเหตุจริงนะคะ
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้ประกันเขาก็หมดด้วย
และอยากจะเตือนให้คนที่ใช้รถใช้ถนน
โดยเฉพาะคนที่ไปกินหมูกระทะร้านนี้
เพิ่มความระมัดระวังในการจอดด้วย
เรานำเสนอฝากฝั่งของคลิปที่เขาเอามาแสดงไว้

แต่ทีนี้คุณป้าค่ะเราก็อยากทราบเหมือนกันนะคะ
ว่าคุณป้าทำจริงไหมเราเปิดโอกาสเปิดพื้นที่นะคะ
สำหรับไทยรัฐทีวีให้ได้ออกมาชี้แจงแล้วกัน